คุณผู้ชมอยากจะสอยมะพร้าวมาทำขนมซะหน่อย

เหตุการณ์นี้ค่ะสอยมะพร้าวแล้วปรากฏว่ามะพร้าวเนี่ยมันร่วง

ผู้ที่โดนมะพร้าวร่วงใส่หัวเนี่ยคือมีอาการโอ้โหเลือดทะลักปากเลยคุณ
จมูกเลยตาเนี่ยบวมจนปิดเลยนะฮะ

ซึ่งทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่หมู่สิบสามที่อำเภอบ้านด่านบุรีรำเนี่ยนะ
สอยมะพร้าวแห้งเนี่ยจะเอาไปทำขนม
ก็ตอนแรกจะเอาแค่ลูกเดียวเท่านั้นแหละ
แต่ปรากฏว่ามะพร้าวมันร่วงลงมาแบบ สามสี่ ลูกอะค่ะ

พอลงมาปั๊บเนี่ยโอ้โหกระแทกหัวอย่างจังเลยอะ

เทศบาลประสาทเนี่ยหามส่งโรงพยาบาลบ้านด่าน
แล้วนี้คือตอนหาหมอแล้วนะคะ
ผ้าก๊อสปิดแผลตรงที่มะพร้าวมันกระแทก

คือเมื่อวานที่เกิดเหตุการณ์นะโอ้โหชาวบ้านแล้วก็ญาติตกออกตกใจหมดเลย

พอลูกมะพร้าวหล่นใส่หัวพี่เขานะเลือดทะลักปากเลยคุณ

เลือดออกจมูกเลยตาบวมเป่งปิดสลบเลย
หลายคนกลัวเรื่องของอะไรรู้ไหมฮะ

แต่ถามว่าตัวพี่เขาเนี่ยคือคุณกิมเฮงโอสดประสาทเนี่ยนะคะอายุห้าสิบแปดปี
ซึ่งเขาก็บอกนะบอกว่าคือผมเปิดร้านขายของอยู่ในหมู่บ้าน
ตอนนั้นผมจะเอามะพร้าวแห้งลูกนึงเอามาทำขนม
วานใครไม่ได้อะชาวบ้านเขาก็ไปเก็บเกี่ยวไปทำนากันหมด
ก็เลยไปที่ต้นมะพร้าวของญาติก็ตัดสินใจ
เห็นไม้ไผ่ยาวสำหรับสอยมะพร้าวอยู่ใช่ไหม
ก็เอาไม้ไผ่น่ะสอยมะพร้าวแห้งมาจะเอาลูกเดียว
แต่ตอนนั้นก็พยายามดึงอยู่นะ

แล้วมะพร้าวมันสูงสูงจากพื้นสักสิบเมตร
ตอนสอยมามันร่วงลงมาหลายลูกอะ
แล้วแสงอาทิตย์มันแยงตาด้วยวินาทีเดียวเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
ตุ๊บ หลังจากนั้นนะตาลายแล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเลยค่ะ
มาจากตากข้าวแล้วก็เห็นแกเอาไม้สอย
สอยแล้วมันหล่นมาตามไม้น่ะมาตำเลยโดนเลย
โดนแกก็สลบสลบเลยเซมาสลบ
เนี่ยกลางทางเนี่ยคว่ำหน้าเลยเลือดไหล
เนี่ยชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์แล้วก็วิ่งเข้ามาช่วย
ส่วนเจ้าตัวเองก็คือคุณกิมเฮงเนี่ยก็เล่าให้ฟังเหมือนกันนะ
บอกว่าตอนนี้อาการผมดีขึ้นแล้ว
เมื่อวานนี่แหละโอ้โหตอนที่ผมแยงมะพร้าวแล้วมันร่วงลงมา
ตุ๊บใส่หัวผมเนี่ย
ผมสลบไม่รู้เรื่องเลย ผมมารู้เรื่องอีกทีเนี่ยก็คือตื่นมาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ย ใช่สิ
แล้วผมก็อยู่ในสภาพแบบนี้แต่จริงเมื่อวานนะคุณนะ
คือคือชาวบ้านเขาก็ถ่ายคลิปเหตุการณ์ไว้ได้ถ่ายภาพไว้ได้เหมือนกันนะครับ
คุณกิมเฮงเนี่ยไม่ได้สลบไปทันทีนะ ยังเหมือนแบบว่านั่งนั่งมึนๆอยู่ ค่ะ

เออแต่แสดงว่าคุณกิมเฮงเนี่ยจำไม่ได้แล้ว
มะพร้าวมันร่วงใส่คิดว่าตัวเองสลบไปเลย
ใช่ค่ะแต่เขายังนั่งกุมศีรษะอยู่เลยตาบวมเลือดทะลักอยู่เลยนะ
เออส่วนภาพที่เห็นหน้าจอเมื่อสักครู่นี้
เห็นพอมีรอยยิ้มน้อยบนใบหน้าคืออาการก็ดีขึ้นแล้ว
ขีดอันตรายแล้วหมอเย็บให้สิบเอ็ดเข็มนะคะ

ว่าสมองจะได้รับการกระทบกระเทือนมากน้อยขนาดไหนด้วย
เป็นกำลังใจให้ขอให้อาการดีขึ้นโดยเร็วนะคะ